เรื่องยี่สิบสี่ล้านหวยทิพย์นั่น

ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ช่วงระหว่างหาเสียงเนี่ยมีหัวหน้าทีมที่ช่วยคุณลีน่าจังหาเสียงเนี่ย
เขาประสบอุบัติเหตุตกน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคุณลีน่าจังเคยประกาศเอาไว้ว่าจะช่วยดูแลลูกของหัวหน้าทีมคนนี้
เพราะว่าตอนนั้นภรรยาเนี่ยท้องลูกคนเล็กอยู่บอกว่าจะช่วยดูแลส่งเสียจนเรียนจบปริญญาตรี
นี่นี่คือภาพข่าวเหตุการณ์วันนั้นนะคะ

จากปี ห้าหนึ่ง วันนั้นมาถึงปี หกหก วันนี้ ญาติของเด็กๆทั้งสองคนมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านไทยรัฐ

บอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คุณลีน่าจังไม่ทำตามคำสัญญาเลยอะ
เด็กตอนนี้อายุสิบสี่ปีคนนึงอายุสิบสองปีขออภัยสิบหกปีคนนึงสิบสี่ปีคนนึงแล้วอะ
น้องกำลังจะเข้าสู่ชั้นอุดมศึกษาคือจะเข้ามหาลัยอยู่ล้อมรอบอยู่แล้ว
อยากให้เด็กได้มีอนาคตอยากให้คุณลีน่าจังเนี่ย ช่วยทำตามคำสัญญาที่บอกไว้หน่อย
คือตอนนั้นน่ะตอนหาเสียงเนี่ยคุณลีน่าจังเองก็มีข่าวเรื่องตกเรือเรื่องตกน้ำและ ท่าน้ำอะ
และคนที่มาช่วยหาเสียงเป็นทีมงานก็มีเหตุการณ์ตกน้ำเสียชีวิต ใช่ค่ะคนนั้นคือ
คือนายธีรศักดิ์สิตานนท์นะคะเป็นหัวหน้าทีมหาเสียงคุณลีน่าจังค่ะเขาจมน้ำเสียชีวิตเลยนะคะ

ตาย ทีมงานลีน่าจังจมน้ำดับ อืม ทีนี้คนที่ออกมาเรียกร้องแทนหลานๆเนี่ยนะคะ
เป็นพี่สาวของคนตายแล้วก็เป็นญาติของคนตายนะคะ
แล้วก็มีการแนบเอกสารบันทึกประจำวันสพเมืองแพร่
แล้วก็เอกสารต่างหนังสือพิมพ์ต่าง

ทำตามคำพูดที่พูดไว้หน่อยที่เคยให้คำสัญญาไว้
เพราะว่าเขาเองก็อยากให้หลานได้ความมั่นคงทางการศึกษา
อยากจะขอทวงสัญญานั้นค่ะ มันเป็นส่วนที่ที่เด็กเขาต้องต้องได้รับนะครับ ก็เลยออกมา ขอความเห็นใจนะครับขอความเห็นใจ กับคำมั่นสัญญาที่ที่เคยให้ไว้นะครับ แล้วที่ผ่านมานี่แกได้
ส่งเสียอะไรมั่งหรือยังหลังจากตอนนั้นครับหลังจากเกิดเหตุ ที่ผ่านมาไม่ไม่เคยแกเคยให้คำมั่นสัญญากับกับกับทางเราไว้ไงครับ
เราก็เลยส่งคุณบอมอภิวัตไปคุยกับคุณลีน่าจังหน่อย
ว่าเขาร้องผ่านทางไทยรัฐมาแบบนี้

ตอนนั้นเนี่ยธีรศักดิ์เนี่ยมาช่วยแจกใบปลิววันละหนึ่งพันบาท

ก็เกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต

แล้วบอกกับภรรยานายธีรศักดิ์ว่า
ถ้าคลอดลูกแล้วเนี่ยมาทำงานกับฉันนะ
ฉันจะให้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นบาท
แต่ว่าภรรยานายธีรศักดิ์ก็ขาดการติดต่อไป
จนกระทั่งผ่านมา๑ปีต้นปี๕๒

สื่อแบบนี้เลยอืมว่าคุณลีน่าจังอะ
ประมาทโดยการโฆษณา คดีดำเนินไปถึงปลาย

มีความผิดก็มีการขอโทษขอโพยกันหน้า

การที่ฉันบอกว่าจะให้เงินดูแลลูกเดือนละสามหมื่นบาทเนี่ย
ฉันพูดชัดเจนนะว่าภรรยานายธีรศักดิ์เนี่ยต้องมาทำงานกับฉัน
แล้วก็เคยพูดด้วยว่าถ้าไม่เอาลูกก็เอามาให้ฉัน
ฉันจะรับเป็นบุตรบุญธรรม เงินที่ให้นี่ก็ให้เพราะอยากช่วย
เลยนะว่ามันไม่ใช่ค่าชดใช้ค่าเสียหายไม่ใช่ค่าเยียวยาอะไร
เพราะฉันไม่ได้ทำให้สามีเขาตายมันเป็นอุบัติเหตุ
ผ่านไปสิบสามปีเอ้าวนกลับมาอีกแล้วเหรอบอม

เอาจริงฉันพร้อมให้เงินเป็นทุนการศึกษาลูกของนายธีรศักดิ์นะ
แสนบาทแต่ย้ำตรงนี้อีกครั้งนะว่า
ไม่ใช่เงินเยียวยาเป็นเงินช่วยเหลือทุนการศึกษา
ถ้าจะมารับติดต่อผ่านสื่อมวลชน
หรือไทยรัฐทีวีมาได้เลยข้อแม้มีข้อแม้เดียว
คือเด็กต้องมารับเองนัดสถานที่

ชั่วโมงเป็นกระบอกเสียงด้วยว่าแม่ลี
ถ้าคุณจะให้ฉันเนี่ยเลี้ยงดูลูกคุณให้เงินคุณคุณต้องมาทำงานเราไม่ได้บอกว่าเราจะชดใช้ค่าเสียหายเพราะเราไม่ได้ไป
ทำให้เขาตายและเขาเราไม่มีสัญญาจ้างมาทำแค่สองวันเกิดเหตุเลย ที่เขาบอกว่าแม่เนี่ย

ถ้าเธอไม่เอาลูกเธอก็ยกให้ฉัน
ฉันจะรับเป็นบุตรบุญธรรม
แล้วเธอก็ต้องมาทำงานกับฉัน
ฉันให้เดือนละสามหมื่นไม่ใช่ว่าไปให้เงินเขาโดย

ฉันให้เป็นทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาท
แต่มีข้อแม้เธอต้องมารับทั้งสองคน
ต่อหน้าสื่อมวลชนทุกช่องและณสถานที่
ดีไหมคะ กับ
ขอบคุณไทยรัฐด้วยนะคะ

เราก็ไปคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นคนกลางที่ฝั่งญาติของเด็กร้องเรียนไป
ก็บอกว่าได้ยินว่าคุณลีน่าจังจะช่วยการศึกษาเด็ก

เพราะว่าเด็กทั้งสองคนก็ตั้งใจเรียน
คือน้องถูกแม่ทิ้งตั้งแต่ปี๕๒
ก็คือตั้งแต่ที่เป็นคดีความกับคุณลีน่าจัง

ก็คือตอนนี้คนที่ดูแลอยู่ก็คือคุณป้า
พี่สาวของคนตายใช่ไหมคะคือพี่สาวของพ่อ

ใช่ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องที่จบไปปี๕๒
มันก็เป็นคนละประเด็นกับเรื่องค่าเลี้ยงดู
ก็อยากให้คุณลีน่าจังช่วยเหลือเด็กให้มีอนาคตค่ะ
อยากให้คุณแม่ลีน่าช่วยอุปการะ
หรือช่วยเหลือด้วยวิธีการใดๆได้ไหม
ที่จะให้เด็กสองคนนี้ได้เรียนต่อ

อะคุณแม่บอกว่าคุณแม่จะให้มาหนึ่งแสน

เป็นคนมารับเองด้วยเงื่อนไขนี้เงื่อนไขเดียว
แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าจะมีการพูดคุยเจรจากันยังไงต่อไป
ก็ต้องฟังทางผู้ปกครองที่เขาดูแลน้องอยู่
ใช่ไหมว่าจะยังไงกับโอเคตรงนี้ไหม
หรือจะมาเจอคุณลีน่าจะมาพูดคุยกันหรือเปล่านะครับ